เรื่องของเสียงที่หลุดออกมาในรถไฟฟ้าใต้ดิน
ยังมีคนคิดว่าเอิญมาจากละครหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน
คือมันมีคลิปเสียงแล้วก็เป็นภาพด้วยนะคะคลิปหนึ่ง
คนคนนี้เขานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินตอนช่วงวันจันทร์ที่เก้าเมษายน
แล้วเวลานั่งรถอย่างนี้จะมีเสียงเป็นเสียงอัตโนมัติ

แจ้งอยู่ตลอดทุกสถา นี ใช่
แต่ระหว่างที่มีเสียงประกาศเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคนที่เขาอัดคลิปนี้
เขาบอกว่ามันมีเสียงแทรกออกมา แต่ไม่ได้ดังมากนัก
แต่เสียงแทรกนี้คือเสียงอะไร
ลองไปฟังดูชัดนะคะว่าคือเสียงอะไรแล้วช่วยกันคิดนะคะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมคะมันเป็นเสียงร้องโอดโอยโหยหวน

เสียงผู้หญิงคนนึงแล้วพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นบ้างก็บอกว่าเสียงคนปวดฟันหรือเปล่า

ก็บอกว่ามันเสียงคนมีเพศสัมพันธ์กันหรือเปล่า

แต่มีความคิดเห็นหนึ่งน่าสนใจ ครับ เสียงในละครบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า ปานวาดเขาคลอดลูกอะ
แล้วเขาก็โอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้ ใช่ไหม
จันวาดเนี่ยขออภัยลองฟังเสียงจันวาดดูไหมคะ
แล้วก็ลองเทียบกันดูนะคะว่าเสียงจันวาดกับเสียงในคลิปเมื่อสักครู่นี้
มันใช่ไหมมันเหมือนกันไหม
เหมือนไหมคะแต่ต้องขอบคุณภาพนะคะละครบุเภสันนิวาสของช่องสามนะคะ
เป็นฉากที่แม่หญิงจันวาด

เดี๋ยวลองฟังเสียงของคลิปที่มีคนที่เขาไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้

แต่ท่านผู้ชมตั้งใจฟังหน่อยนะเพราะว่าเสียงมันอยู่ไกลลอยอยู่หน่อย
มันคู่กันมากับเสียงอัตโนมัติของเขา
มันก็ มันจะว่าคล้ายก็ว่าคล้ายแต่มันก็ไม่เหมือนทั้งหมดไงคุณเขียนมาสอน
ตัวละครที่เขาเจ็บท้องอยู่ด้วยไง

มันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ในการเปิดลำโพงเวลามีเสียงอัตโนมัติบอกสถานีต่อไปคืออะไร
หรือว่าให้ระวังช่องว่างระหว่างรถกับทางแพลตฟอร์มอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็เป็นไอ้เสียงพวกนี้คือเสียงคนที่พูดเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว
เวลาบอกแจ้งสถานีเนี่ยอันนี้เสียงคุณรัฐเก้าอมรดิตนะ
แต่ว่ามันเป็นเสียงที่มันเป็นระบบที่มันทำมาสมบูรณ์แบบแค่
แค่กดเพลงมันก็ดังออกมาอยู่แล้วคุณเขียนมาสอน
มันไม่ใช่ว่าเปิดลำโพงกล้องแล้วก็จะมีเสียงเล็ดลอดออกมาจาก
ห้องที่เขาปล่อยเสียงออกมาได้หรือเปล่า ทีนี้เนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปที่ทางบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
เขาก็บอกว่าเสียงต่างเหล่านี้มันเป็นเสียงอัตโนมัติ
คุณผู้ชมมันเป็นระบบประกาศแบบตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเอาไว้ตามช่วงเวลาต่าง
แต่มีพนักงานประกาศด้วยนะคะ
พอเสียงทั้งสองระบบทำงานเสียงอื่นมันแทรกไม่ได้ค่ะ

สมมุติถ้าผมเป็นพนักงานของรถไฟฟ้าใต้ดินขบวนนี้ ค่ะ
จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือคนขับอะไรก็แล้วคนควบคุม
ถ้าผมกดเสียงว่าจะถึงสถานีแล้วเสียงออโต้เข้าไปแล้ว
แต่ถ้าผมดูคลิปอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
อาจจะเป็นเสียงโอ๊ยโอ๊ยอาจจะเป็นคนคลอดลูกหรืออะไร

เจ้าหน้าที่บอกว่าเสียงอื่นแทรกไม่ได้นะคะ
ถ้ากดเป็นระบบอัตโนมัติไปแล้วแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นเสียงออกมาจากลำโพง
มันก็ต้องดังเท่ากับเสียงประกาศ
ถูกไหมเจ้าหน้าที่เขาถามแบบนี้

แต่ถ้าลอยมาคู่กันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
ออกมาจากห้องของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน

คนก็เลยวิจารณ์ว่าคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาตัดต่อหรือเปล่า
ทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะมันอาจจะเป็นความผิดได้นะ
เดี๋ยวถ้าเราติดต่อคนโพสต์ได้เดี๋ยวเราจะถาม
แต่เขายืนยันนะว่าเขานั่งโดยสารอยู่แล้วเขาได้ยิน
เขาก็เลยอัดคลิปเอาไว้สองคลิปแล้วก็มาโพสต์

เขาก็โพสต์เพื่อที่จะถามความคิดเห็นคนฟังแหละว่า

ก็อาจจะมาจากผู้โดยสารคนอื่นอยู่ไกลกันก็ได้
เราก็ไม่รู้มันอาจจะหลุดลำโพงออกมา
จากลำโพงสมาร์ทโฟนอะไรที่เขาดูคลิประหว่างนั่งรถไปด้วยก็ได้นะ

ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต้นต่อที่แท้จริงของเสียงผู้หญิงที่ร้อง
โอดโอยเนี่ยมาจากไหนมาจากช่องทางไหนยังไง มันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงคอขาดบาดตายอะไรถึงขนาดนั้น ฮะเราก็เอามาหาให้ท่านช่วยคิดกันเพลินๆ ค่ะ ค่ะเพราะเราเราอยากจะพูดอะไร
ก็ได้ให้มันไปเชื่อมกับละครเขาอะค่ะ ก็เลยไปเชื่อมกับแม่หญิงจันว่าที่เขาร้องจะคลอดลูกอะค่ะ